ทีนี้มาดูเหตุการณ์นี้บ้างหลายคนติดตามข่าวไม่ค่อยสบายใจเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชมีสามเณรรูปหนึ่งเนี่ย
ขณะที่กำลังออกบินทบาทคุณผู้ชมดูนะจังหวะนี้เห็นไหม
ชายวัยรุ่นเสื้อดำคนนี้ มาตบหัวสามเณรอะ ครับ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นภายในหมู่สิบบ้านช้างซ้ายตำบลนาพรุที่อำเภอพระพรหม ครับ
นครศรีธรรมราช ใช่แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะ สงสารเนรท่านนะ
ว่าวัยรุ่นที่ใส่เสื้อยืดดำแล้วก็มาตบหัวเนรเนี่ยคือ
มีจุดวัตถุประสงค์อะไร รู้แต่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา ครับ
เดินข้ามถนนมาอีกฝั่งนึงอะค่ะแล้วพอก่อเหตุเสร็จคือตบหัวเณร
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปนี่เกิดขึ้นตอนหกโมงเช้า
ของเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาทีมข่าวของเราค่ะ
ไปหาสามเณรที่ถูกทำร้ายก็คือสามเณรวีรภาพเกิดการ
หรือว่าสามเณรซิมอายุสิบห้าปีซึ่งก็จำวัดอยู่ที่วัดท่าช้างมา
ประมาณสามปีแล้วนะคะสามเณรซิมเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าเช้าวันนั้นเนี่ย กำลังเดินกลับจากบินทบาท
กับเพื่อนสามเณรอีกรูปนึงแต่จู่มีวัยรุ่นผู้ชาย
อายุน่าจะสักประมาณสิบแปด สิบเก้าเนี่ยแหละจอดมอเตอร์ไซค์ตะโกน
แล้วก็เดินข้ามถนนมาบอกว่าเนรอย่าอึดความหมายก็คืออย่าซ่า
คุณผู้ชมอย่าซ่าให้มากตอนที่ได้ยินนะสามเณรซิมงง
แล้ววัยรุ่นคนนั้นมาประชิดตัวเลยเอามือตบหัวรอบนึงแล้ว
เขาใช้ว่าเนนอย่าเอิด เอออย่า เอิด ภาษาใต้ เออ เออ เป็น ภาษา เป็นภาษา ใต้ อืม
อย่าเอิดแปลว่า อย่าซ่า แปลว่า อย่าซ่า นั่นแหละทีนี้คุณผู้ชมคะ
พอหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยสามเณรซิมก็บอกบอกว่า
เขาก็ข้ามถนนไปขี่มอเตอร์ไซค์ขับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ทีนี้สามเณรซิมบอกว่าไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ที่มาก่อเหตุ
สามปีเนี่ยนะที่บวชเนรมาจำวัดอยู่ที่วัดท่าช้างเนี่ย
บินทบาทผ่านเส้นนี้ประจำเลยตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจว่าจะบอกเรื่องนี้กับใคร
แต่พอมาคิดดูแล้วก็กังวลนะคะเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย
เพราะต้องผ่านตรงเส้นนี้ตลอดเลยทีนี้สามเณรซิมก็เลยตัดสินใจ
โทรศัพท์บอกพี่ชายละกันแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้พี่ชายฟังนะคะ
เนรแล้วเขาก็เข้ามาตบผ
ก็คือพอเรียกเนรแล้วก็เดินข้ามฝั่งมา แล้วเห็นบอกมันมีอีกประโยคนึงที่เป็นเป็นภาษาใต้ พูดว่ายังไงครับ ครับ ครับ อย่าอย่าทำอืดก็คืออย่าอย่าเหลืองอะไรเงี้ยครับ ครับ ยังไม่กลัวครับแต่ไม่ไม่ไม่รู้มัน งงครับ ไม่รู้เขามาตบทำไม อย่าทำเก๋าอะไรประมาณนี้ งง นี่ค่ะ เนนบอกว่า
ยังไม่ได้เอิดตรงไหนเลย ยังไม่ได้ ไปซ่าตรงไหน เลย เออ ไม่ ได้ซ่าตรงไหน เลยเออ แต่ทำไมถึงโดนแบบนี้
ซึ่งที่วัดท่าช้างเนี่ยนะคะมีสามเณรจำวัดอยู่เนี่ยหกรูป
แล้วก็มีพระที่เป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาไทย
ก็จะคอยดูแลเนรอยู่อีกหนึ่งรูป
ดังนั้นก็เท่ากับว่ามีสามเณรหกแล้วก็มีพระอาจารย์หนึ่งนะคะ

เพราะว่าเจ้าอาวาสท่านก็ต้องดูแลวัดอีกแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชด้วย
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์สามเณรซิมเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งความนะ

เพราะว่าเท่าที่นักข่าวของเราไปพูดคุยเนี่ยนะ
สามเณรซิมก็บอกว่าไม่ได้รับอันตรายไม่ได้บาดเจ็บอะไร
ส่วนพระอาจารย์ที่ดูแลสามเณรอยู่เนี่ยก็ห่วงเรื่องความปลอดภัย
ก็เลยบอกว่าสามเณรซิมช่วงนี้หยุดบินทบาทไปก่อนละกัน
เพราะก็ไม่รู้ไงคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น

ก็ลงพื้นที่ไปสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้

ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยจนรู้ว่า
คนที่ก่อเหตุเสื้อยืดดำเนี่ยนะเป็นวัยรุ่นที่อยู่อีกหมู่บ้านนึง
แล้วพฤติกรรมเนี่ยจะเมาเหล้า
อาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยหรือเปล่าไม่รู้

แล้วตอนหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ชาวบ้านได้รับการติดต่อจากสามเณรซิมค่ะ
ทีมข่าวได้รับการติดต่อจากสามเณรซิม
บอกว่าวัยรุ่นคนนั้นเนี่ย
ที่มาตบหัวสามเณรซิมนี่เป็นภาพนี้เลย
มาหาตอนค่ำมาที่วัดท่าช้าง
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นสองมือประนมเนี่ย

รู้ชื่อแล้วด้วยนะชื่อว่านายขุน
ทีนี้อยากรู้ไหมคะว่าแล้วมาตบหัวทำไมมีเรื่องอะไรกัน

ผมเมาผมขาดการยั้งคิด

ก็บอกว่าไม่ได้เอาความ ก็ถือว่าอโหสิกรรมให้ครับ
เมาเหรอฮะ เมาแล้วอยู่มาตบเนร เมา

ก็โหสิกรรมให้นะ
อย่าไปก่อเหตุกับใครอีกนะฮะ